จังหวัดตากกันนะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
ยังทำหน้าที่อยู่ในการปูพรม
เพื่อไล่ล่าสองผู้ต้องกักชาวอุยกูสัญชาติตุรกีนะครับ
ซึ่งแหกห้องขังตมหลบหนีเข้าป่าชายแดนแม่สอดอย่างไร้ร่องรอย
เจ้าหน้าที่บอกว่าอุปสรรคในการค้นหา
ก็คือเรื่องของสภาพพื้นที่นะครับจึงทำให้ตอนนี้ยังไม่สามารถตามตัวสอง
ผู้ต้องกักนี้ได้นะฮะนี่แหละครับเป็นช่วงเวลาที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
จังหวัดตากนะครับพร้อมด้วยสารวัตรชุดปฏิบัติการที่หนึ่ง
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตำรวจตระเวนชายแดนสามสี่หก
ตำรวจสพแม่สอดและก็ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่นะครับ
ได้นำกำลังพลแล้วก็สุนัขตำรวจเข้าตรวจค้นป่าข้าวโพด
หลังค่ายต่อชดสามสี่หกซึ่งถือว่าเป็นห้องกักกันต่างด้าว
หลบหนีเข้าเมืองของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแม่สอด
เพื่อจะไล่ล่าติดตามตัวนายมูรัตเยสลิคาน่านะฮะ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็นายราซิตอัสฮิม อายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นชาวอุยกูสัญชาติตุรกีนะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ย
ถือว่าเป็นผู้ต้องกักที่ใช้ใบเลื่อยตัดลูกกรงห้องกักตัว
หลบหนีไปตั้งแต่เวลาตีสามของวันที่ สิบสี่ ตุลาคมของเมื่อวานนี้นะฮะ
โดยทั้งสองคนถูกส่งตัวมาจากกองกำกับการสามสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
เพื่อมากักตัวไว้ในห้องกักตัวดังกล่าว
ก่อนจะก่อเหตุแหกห้องกักหลบหนีอย่างไร้ร่องรอยนะครับ
ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเคยก่อเหตุหลบหนีจากสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนองคายไป ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะฮะ
แต่ถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วก็ถูกส่งตัวมากักที่สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแม่สอด
แล้วก็ยังก่อเหตุซ้ำรอยหลบหนีไปอีกครั้งนะครับ
โดยก่อนการหลบหนีเชื่อว่าทั้งสองคนได้วางแผนมานานแล้ว
ใช้วิธีในการนำสบู่มาถูตามเหล็กของห้องกักตัวจนคิดว่ามันขึ้นสนิม
เพื่อให้ง่ายแก่การใช้เลื่อยตัด จนสามารถที่จะตัดเหล็กจนขาด
แล้วก็หลบหนีออกมาหนีไปตามถนนแล้วก็หนีเข้าป่าอ้อยเข้าป่ารกร้าง
คาดว่าอาจจะหนีข้ามฝั่งไปยังเมียนมานะครับ
ปฏิบัติการค้นหาก็เต็มไปด้วยอุปสรรค
เนื่องจากพื้นที่ที่ผู้ต้องกักทั้งสองคนหลบหนีเป็นป่ารกทึบ
เป็นพื้นที่กว้างสามารถหลบหนีไปได้หลายทิศทางนะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะเจ้าหน้าที่ยังมั่นใจว่าทั้งคู่ยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในป่ารก
เพราะทั้งสองไม่ทราบพื้นที่และเส้นทางหลบหนี
แต่อาจจะมีความชำนาญในเรื่องของการการอำพรางซ่อนตัวนะครับ
ล่าสุดนะฮะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอแม่สอด
ตำรวจด่านตรวจคนเข้าเมืองตากทหารแล้วก็ชุดรักษาความปลอดภัยทุกหมู่บ้าน
ในเขตชายแดนอำเภอแม่สอดนะครับได้มีการตั้งจุดตรวจ
แล้วก็ส่งกำลังออกไล่ล่าติดตามค้นหาผู้ต้องกักทั้งสองรายอย่างต่อเนื่อง
แต่อย่างไรก็ตามยังไม่พบตัวครับโดยเชื่อว่าทั้งสองเนี่ย
ยังซ่อนอยู่ในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอดทางผู้บังคับการเนี่ย
เขาก็มีการสั่งนะฮะให้จับกลุ่มตัวให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
แล้วก็คำสั่งนี้ทางพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้เดินทางไปประชุมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็เป็นผู้สั่งการเองนะครับ